ไทยลีกนัดที่ ยี่สิบสอง ครับ นครราชสีมาไม่แพ้มา เก้า เกมติดต่อกัน
เปิดบ้านเจอกับบุรีรามรองจ่าฝูงครึ่งแรกในศูนย์ศูนย์นะครับ
ก็เป็นเกมที่มีโอกาสใกล้เคียงด้วยกันทั้งคู่แหละครับ
จีดีคานยุคนะครับพ้นโทษแบนกลับมาเจอกับอดีตทีมเก่า
อีกหนึ่งจังหวะนะครับที่สวัสดิแคทนะครับบุกขึ้นมาเมื่อสักครู่
แต่ว่าเกมในช่วงครึ่งหลังนี่แหละครับมาได้ประตูเร็วทีมเยือนบุรีรำ
แปลูกนี้ของพันศาเหมวิบูรณ์ครับเปลี่ยนทางเข้าประตูไป
นอกกรอบคนยิงเนี่ยเป็นจักรพันธ์แก้วพรมนะครับนาทีห้าสิบเอ็ดที่บุรีรัมย์นำ
จากนั้นนาทีเจ็ดสิบสามนะครับ ตอนฟาวเนี่ยนาทีเจ็ดสิบครับ
แล้วก็ให้จุดโทษนาทีเจ็ดสิบสามเป็นจังหวะยิงซึ่งโรซ่าเลือกลูกนี้ไม่พลาดครับ
ถือว่าแก้เกมมาดีนะครับเปลี่ยนต่างชาติลงมาเปลี่ยนเกมได้
แล้วก็ปิดท้ายอีกหนึ่งลูกครับ สุประโชคเนี่ยยิงจังหวะแรกนะครับ
นาทีเจ็ดสิบหกธนชัยปัดไม่พ้นโดนไมคอนมงซ้ำจอจอ
เลยครับบุรีรำบุกชนะนครราชศรีมาอยู่อันดับสองต่อไปครับ
พร้อมกับหยุดสถิติไม่แพ้ของโคราชไปที่เก้านัด
เปิดบ้านเจอกับทางเมืองทองอันดับสี่ครับ
โอ้คู่นี้ตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าจะเป็นเกมที่ง่ายของเมืองทองแต่ไม่เลยนะครับ
เพราะว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านนั้นก็สู้ได้ดีครับ
แต่นี่ครับคือจังหวะนาทียี่สิบสามนะครับเมืองทอง
ตัดบอลแล้วซัดลูกนี้ของสุพรปีนากาตาโพครับยิงไกลเข้าไปครับ
โอ้โหขึ้นนำนาทียี่สิบสามนะครับสุดๆเลยครับ
จากนั้นครับในช่วงครึ่งหลังนาทีห้าสิบหกเมืองทอง
นำสองศูนย์ครับกระชากหนีแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับของวิลเลียนป๊อป
จากนั้นครับนาทีที่หกสิบครับ
ตราดเนี่ยก็มาใส่จังหวะความผิดพลาดของนรับเมืองทองนะครับ
ไล่ขึ้นมาเป็นความหวังของเจ้าบ้านเลยครับ
แล้วก็นาทีแปดสิบจังหวะนี้ครับ
ผู้ตัดสินสิทธิชัยนวลจันทร์ชี้จุดโทษครับ
ริคาโดซานโต๊ดยิงลูกนี้เข้าจัดเสมอ
ซัดไม่เหลือครับโอ้โหสนุกเลยครับท้ายเกม
ก็คิดว่าจะมีแต้มแล้วนะครับทางฝั่งของตราด

แทบจะเสี้ยววินาทีสุดท้าย
ในช่วงทดเจ็บเหมือนกันนะครับเข้าสู่นาทีที่สี่
วิลเลียมป๊อปพักจังหวะนี้แล้วแต่งบอลโอ้โหไปทำฟาวครับ

เพราะว่ากว่าจะได้เช็ค วี อาร์ แล้วยิงนะครับ
พอ วี อาร์ มาปุ๊บผู้ตัดสินก็ไม่เปลี่ยนคำตัดสินนะครับ
วิลเลียมป๊อปยิงเข้าไปประตูชัยเลยครับ

ตราดนี้ก็ยังต้องลุ้นหนีตกชั้นต่อไปนะครับ
ส่วนเมืองทองก็จี้อันดับสองกับสามยังสุดมันเลยนะครับ
ผลอีกสองคู่ราชบุรีเสมอกับเชียงรายหนึ่งต่อ
แล้วก็โปรลิสเทโรเสมอกับทางประจวบไปหนึ่งประตูต่อ
โปรแกรมวันนี้อีกสี่คู่ไทยลีกครับห้าโมงเย็นชมบุรีเจอกับสุพรรณ
โมงเย็นการท่าเรือเจอระยองหกโมงครึ่งนะครับ
สุโขทัยเจอแบงคอกแล้วก็หนึ่งทุ่มสมุทรปราการซิตี้เจอกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับ